ไปดูกันต่อเรื่องราวของการให้ความช่วยเหลือนะ
ไม่ว่าจะเป็นช่วยคนช่วยสัตว์ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้น
ถ้าหากว่าใครกำลังตกอยู่ในสถานการณ์คับขันกำลังเดือดร้อนเนี่ย
เรา ยิ่งต้องรีบไปช่วยเหมือนกรณีนี้ค่ะ
ต้องช่วยหน่อยนะคะไม่ไหวแล้วค่ะ
ทำไมอะ เพราะว่า ช่วยอะไร คะ ช่วยอะไรช่วยอะไร ช่วยพี่คน นี้เหรอ?
ไม่พี่คนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่เขามาช่วยอยู่ที่ไหนอยู่ที่ตำบลเสาให้อำเภอเสาให้จังหวัดสระบุรี
มาช่วยเจ้าตัวนี้แหละค่ะ โอ้โหเป็นบ้องเลย
พี่เหลือมพี่เหลือมตัวใหญ่ติดรั้วตะข่ายลวดหนามตรงเนี้ย นะคะ ครับ
แล้วยังไงไปไหนต่อไม่ได้เลยกลับไม่ได้ไปต่อก็ไม่ได้หยุดอยู่ตรงนี้
ทีนี้พี่กู้ภัยและเจ้าหน้าที่เขาก็มาช่วยชาวบ้านก็เห็นท่าไม่ดีอ้าวพี่กู้ภัยมาช่วยหน่อย
ก็เลยประสานไปยังเจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุกู้ภัยสว่างรัตนไตรธรรมสถานสระบุรี
เขากลัวมันจะบาดเจ็บนะมันเป็นอะไรตายมาตรงนี้เดี๋ยวตกอกตกใจกันใหญ่
ทีนี้ที่เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเห็นสุนัขแล้วก็ได้ยินเสียงสุนัขมันเห่า
เออมันก็ดึกแล้วไงเฮ้ยมันเห่าอะไรเลยออกไปดูปรากฏเนี่ยแหละเจอพี่เหลือมติดอยู่ตรงเนี้ย
ก็มาช่วยได้นะคะปรากฏว่าจับออกมาแล้วความยาวเนี่ยสี่เมตรเลยนะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่นะคะมาช่วยได้ทันแต่ว่าการช่วยเหลือเนี่ยก็ค่อนข้างยากนิดหนึ่ง
เพราะว่ารั้วเนี่ยสูงไงสูงกว่าพี่เขาอีกอะพี่เขาก็เลยต้องหาวิธีใช้ถังน้ำมันเนี่ยมาต่อต่อแล้วก็ปีนขึ้นไป
ให้มันสูงประมาณถึงรั้วค่ะแล้วก็เอามือค่อยแกะค่อยแงะ ค่อยคลายตัวงูออกมา
จากนั้นเนี่ยต้องใช้ผ้าเทปมาพันปากงูเอาไว้ยังไงก็ต้องกันไว้ก่อนนะ
เกิดมันแว้งกัดขึ้นมาจะทำยังไงนะท้ายที่สุดแล้วช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัย
เสร็จก็ใช้เวลาไปกว่าครึ่งชั่วโมงอะ เออแต่ท้ายที่สุดก็ช่วยเหลือได้เรียบร้อยนะ นานอยู่
งูตัวนี้ก็คงจะกลับสู่ถิ่นฐานบ้านเกิด

แล้วก็คงจะไม่มาอีกมั้ง
คงกลัวรั้วไปเลยอะนะ
แต่จริงแล้วมันก็คงเป็นความบังเอิญ

เห็นช่องไหนลอดไปได้มันก็ลอดไปใช่ไหม
บังเอิญไปไม่ได้ไงตัวใหญ่ติดซะก่อน

ช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างที่มีชีวิตมีลมหายใจ